คุณผู้ชมคะกาขาวมาแล้วค่ะ กาสีขาวปกติอีกา กาขาว
กาดำกาดำค่ะ คุณที่บุรีรำมีอีกาเผือก
ไม่ได้มีหนึ่งแต่มีถึงสามนะคะ
เสียดายที่สองตัวมันตายไปแล้วแต่อีกตัวหนึ่งอยู่รอดปลอดภัยและแข็งแรงดี
ใครไม่เชื่อพาไปดูเลยนี่ค่ะพุทธสถานโนนพยุงนะคะ
เป็นที่พักสงฆ์อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนี่ค่ะค่อยค่อยซูมอินเข้าไปดู
คุณเห็นตัวสีขาวไหมคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออีกาค่ะ
อีกาสีขาวอีกาเผือกมีเสียงร้องไหม มันร้อง เขาจะร้องกากาเหมือนกาไหม
เหมือนสิก็มันคืออีกา ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปพิสูจน
เพราะก็ไม่เชื่อเหมือนคุณนี่แหละค่ะไปเจอกับผู้ชายคนนี้ในรวยเมฆมนต์นะคะ
เป็นคนดูแลที่พักสงฆ์นี้ก็พาไปดูเนี่ยบอกอีกาตัวเนี้ย
สองเดือนแล้วสีขาวล้วนเลยก็ผิดแปลกจากธรรมชาติแหละ
เพราะปกติอีกามันสีดำสนิทดำเมี่ยมเลยนะคะ
คือนายรวยบอกว่าอีกาตัวนี้เป็นลูกของแม่อีกาสีดำปกติทั่วไปนี่แหละ
แม่อีกาเนี่ยไปทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่ในที่พักสงฆ์เดิมทีกาเผือกตัวเนี้ยมันมีพี่น้องสี่ตัว
หนึ่งตัวเป็นสีดำที่เหลืออีกสามตัวเป็นสีขาวล้วนหมดเลย หลังจากที่แม่อีกาฟักไข่มาได้ไม่กี่วันค่ะ
พระสงฆ์ไปเจอลูกอีกาสีขาวสามตัวหล่นจากรังร่วงลงมากองอยู่ที่พื้น
ตัวได้รับบาดเจ็บด้วยคิดว่าแม่อีกาคงเขียลูกมันตกจากรัง
เพราะคิดว่าไม่น่าใช่ลูกมันผิดปกติไง สีไม่ใช่ไม่ใช่ลูกฉัน
ก็เลยคิดว่าแบบตายแล้วนี่ใครเอากาฝากมาฝากหรือเปล่าเนี่ย
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขียลูกตัวเองตกจากรังอะนะคะ
พระสงฆ์กับชาวบ้านที่พบเห็นก็เลยนำลูกอีกาขาวทั้งสามตัวไปหาสัตวแพทย์เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็เอามาดูแลต่อที่ที่พักสงฆ์แต่ผ่านไปไม่กี่วัน
อีกาขาวสองตัวตายไปค่ะเหลือเจ้าตัวนี้รอดอยู่ตัวเดียว
จากนั้นเป็นต้นมาพระสงฆ์ก็เลยเนี่ยค่ะทำกรงอะไรให้อย่างดีเลยนะ
แล้วก็ช่วยกันดูแลมันจนทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรง
หัดบินส่งเสียงร้องได้แล้ว เจ้าอีกาเผือกตัวนี้นะคะ
มันกินอาหารได้เกือบทุกชนิดแต่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณ
ชอบอะไรคะ ชอบผักผลไม้สาย healthy เขาเป็นสายรักษาสุขภาพ สีขาวทั้งสาม ตัวบ่

เมื่อกี้เสียงคนนะ เขาเพิ่งเริ่มหัดร้องแหละ
สามเดือน มันสีขาวทั้งสามตัวบ่ นี่แหละค่ะ
ก็เขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านสนใจกันมากเลยหลายคนไม่เคยเห็นอีกาเผือก
ก็เลยอยากจะขอมาดูกันหน่อยค่ะและที่สำคัญเขาบอกมันเชื่องด้วยนะ
ปกติอีกาคนไม่ค่อยไม่ค่อยยอมให้คนเข้าใกล้ อันนี้พอคนคนเข้าใกล้ถือว่าใกล้นะน่ะ
ใช่ ค่ะ เขาเชื่องไม่ตื่นกลัวไม่อะไรเลย จุดที่ รถจักรยานยนต์อยู่ ค่ะ
ซึ่งที่พักสงฆ์นี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูเจ้าอีกาขาวตัวนี้
กว่ามันจะแข็งแรงบินได้ดูแลตัวเองได้แล้วค่อยปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
อ่าใจดีจังเลยเอาอย่างแรกเลยใจดีณวันที่เห็นเขาตกลงมา
แล้วตัดสินใจเก็บเขามาเลี้ยงอะ ตั้งชื่อหรือยังเนี่ยต้องมีชื่อแล้วนะ
และหลังจากนี้จะมีคนไปไหว้เขาไหมอะ ไม่แน่ใจ